การที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งมากในช่วงนี้
เรื่องของวัยรุ่นตีกัน
แล้วตอนนี้ไม่ใช่แค่ผู้ชายตีกัน
กลายเป็นวัยรุ่นผู้หญิงก็ไปตีกันกับผู้ชายด้วย

มันเกิดอะไรขึ้นกับสังคมกับวัยรุ่นสมัยนี้คุณผู้ชม

ยกพวกตีกันกลางถนนกลางแยก

ฮะ โอ้โห มาแล้วมาแล้ว

คือวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็ไม่ได้กลัวอะไรเลย
ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงย้ำแบบนี้นะครับคุณผู้ชมประมาณสักสิบคน
ยกพวกตีกันครับต่อยกันเมามันเลยกลางถนน
รถจักรยานยนต์เอาไว้กองอยู่กับพื้นแบบนั้น

สาวหมัดใส่กันกลางสี่แยกไฟแดง
ไม่สนใจว่ารถจะขับมาจะชนหรือเปล่า
ไม่สนใจจะต่อยจะตีนะครับ
คลิปนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งถ่ายเอาไว้แล้วก็นำไปโพสต์เผยแพร่ในโลกออนไลน์
เขียนข้อความระบุว่าแฮสแท็กประเทศบุรีรำมันสุดจริง
แท็กปิดสี่แยกไฟแดงซัดกันหนัวนะฮะโดยเหตุการณ์ในครั้งนี้ถูกระบุว่าเกิดขึ้น
ช่วงกลางดึกของวันเสาร์ที่ผ่านมาณแยกเสนสิริอนุสรนะฮะ
ซึ่งเป็นชื่อของทางแยกหนึ่งที่จังหวัดบุรีรำแต่ก็ไม่ได้ระบุนะฮะว่า
วัยรุ่นกลุ่มนี้เขาทะเลาะกันด้วยเหตุผลอะไรเหตุใดจึงไปก่อเหตุกลางถนนกันแบบนี้นะครับ
อย่างไรก็ตามเนี่ยภายหลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ไปก็มีคนในโลกออนไลน์
ร่วมกันแสดงความคิดเห็นเยอะส่วนใหญ่ก็เป็นการตำหนิต่อว่าเรื่องของพฤติกรรมของวัยรุ่น
อยู่ในคลิปแหละทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะฮะ
เพราะว่านอกจากไม่คำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของตนเองแล้วเนี่ย
ยังละเลยความปลอดภัยของคนอื่นที่เขาต้องขับรถผ่านถนนนี้ด้วยนะฮะ
โอ้โหเนี่ยครับ ก็อยากให้ผู้ปกครองดูแลกันด้วยนะคะ ครับ
คือจริงก่อนหน้านี้เขามีนโยบายไงว่าถ้าเกิดวัยรุ่นตีกันหรืออะไรแบบนี้
พ่อแม่โดนด้วย ต้องโดนเชิญตัวไปที่โรงพักด้วย พ่อแม่ต้องโดนลงโทษด้วย